จากสหรัฐอเมริกาพาคุณผู้ชมไปที่เกาหลีใต้กันบ้าง
แต่ไม่ได้ไปดูความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือนะคะ
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแท็กซี่ไร้คนขับ
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรน ใช่ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ที่เกาหลีใต้เขามีการวิจัยคิดค้นทดลอง
แท็กซี่ไร้คนขับหน้าตาเป็นยังไงดูกันเลย
นี่ เขาบอกว่าทุกอย่างถูกสั่งการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดีไหมล่ะคุณ

คือยังไม่ได้นำมาใช้จริงหรอก ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดลองโดยคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลของเกาหลีใต้นะคะ
เขาก็มีการทดสอบรถแท็กซี่ไร้คนขับต้นแบบหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าสนูเบอร์
ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนสำหรับผู้
สำหรับใช้รับส่งผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวไปยังจุดหมายปลายทางได้ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการบอกเส้นทางกับคนขับรถด้วยภาษาต่างประเทศอีกต่อไปค่ะ
รถคันนี้นะคะมีการติดตั้งกล้องบนหลังคารถ รวมไปถึงเครื่องเลเซอร์ สแกนเนอร์ และเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็ว
รวมไปถึงสภาพท้องถนนที่เกิดขึ้นที่รอบตัวรถส่งผลทำให้รถหยุดหยุดรถได้ขณะที่มีสัญญาณไฟแดงแล้วก็
ยังจอดให้ประชาชนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย
รวมถึงยังสามารถสแกนรถยนต์ร่วมทาง
เพื่อหาช่องว่างสำหรับแซงขึ้นหน้า

เจ้าหน้าที่ก็ได้นั่งไปกับรถต้นแบบคันนี้ด้วย
เพื่อป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น
ยังไงคนก็ต้องควบคุมก่อนในขณะที่มีการทดสอบ
แต่ว่าการทดลองตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา
ปรากฏว่ายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ

เพราะว่าขับขี่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อช้าแต่ถ้าในชีวิตจริงคงไม่ขับแค่นี้หรอกนะ
นี่แหละที่หลายคนเป็นห่วงก็บอกว่าคือการทดสอบเนี่ย
กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ย

โดยข้อมูลและการทดลองผิดถูกในแต่ละครั้ง
ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการปรับปรุงประสิทธิภาพ
และสมรรถนะการขับขี่ของรถ
เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานได้ดีขึ้นอีกด้วย

สำหรับรถคันนี้นะอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแหละ
กว่าจะได้ใช้จริงนะคะก็อีกนาน
ตอนนี้เขาบอกว่าให้มนุษย์เป็นคนตัดสินใจไปก่อน

คือทดสอบทั้งความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการสั่งการของเขา
นะ นะครับ ค่ะ กำลังมีความคิดว่าถ้านั่งนั่งอยู่แล้ว
เกิดคอมพิวเตอร์แฮงขึ้นมา จะเป็นยังไง?

ก็ต้องรอตัวจริงให้ออกมาก่อนนะฮะตัวนี้ตัวต้นแบบเท่านั้นนะครับ